แต่สิ่งที่พบในวันนี้ก็คือไปพบเครื่องมือทางการแพทย์
ที่เชื่อว่าเป็นเครื่องมือช่วยรักษาอาการอาภาษณ์
รวมทั้งการเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่วัดพระธรรมกาย
วันนี้นะครับทางวัดบอกว่าขอให้ยกเลิกได้ไหม
มาตรา สี่สิบสี่ อำนาจอายสิทธิ์แบบนี้
ใช้กฎหมายปกติธรรมดาก็พอ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นายกชี้แจงไปแล้ว
เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายครับ

ก็ได้มีการแถลงผลการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะผลปรากฏก็พบว่า
ไม่พบพระธรรมชโยอยู่ในวัดแต่อย่างใดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการตรวจพบอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการอายัดไว้นะคะเพื่อเป็นการตรวจสอบค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะคณะศิษยานุสิตค่ะ

ขอให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเข้าไปปฏิบัติธรรมในวัดต่อไปค่ะ
ว่าไม่พบพระธรรมชโยอยู่ในวัดแต่อย่างใด
โดยจากการตรวจสอบนะคะก็ได้ทำการอายัดพื้นที่อาคารดาวดึง
ซึ่งเป็นพื้นที่รักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ไว้เป็นพื้นที่ควบคุมห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าออกนะคะ

เพื่อตรวจสอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พิเศษ
พร้อมกับเตรียมประสานขอความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญ

ขณะเดียวกันค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็ยังยืนยันนะคะว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่
ที่ประกาศให้พื้นที่วัดพระธรรมกายและบริเวณ
โดยรอบเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษต่อไป
แต่ว่าจะมีการถอนกำลังบางส่วนออกจากบริเวณประตู๑
ประตูสี่ ประตูห้า และประตูหก
แต่ว่าก็ยังจะคงกำลังเจ้าหน้าที่ไว้โดยรอบบางส่วนค่ะ
ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะคะ
พื้นที่ต่างภายในวัดพระธรรมกายตามมาตราสี่สิบสี่นั้น
และทางวัดนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ซึ่งก็ไม่ยืนยันนะคะว่าพระธรรมชโยนั้นยังอยู่ในวัดหรือไม่
เนื่องจากไม่พบเจอพระธรรมชโยมาตั้งแต่แพทย์เยอรมันนะคะ
ได้มาเยี่ยมแล้วก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
ส่วนการเข้าปฏิบัติงานในวันนี้นะคะ

เป็นมหาวิหารมงคลเทพมุณีนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ศักระรูปหล่อ
ทองคำหลวงปู่สด แล้วก็เป็นสถานที่ที่ใช้นั่งสมาธิ
และปฏิบัติธรรมค่ะโดยได้แบ่งออกเป็นห้องสมาธิย่อยทั้งหมดเจ็ดห้องนะคะ
โดยการตรวจพบก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดใดค่ะ ขณะที่อีกโซนหนึ่งที่สำคัญนะคะ
ก็คือบริเวณโซนซีสี่ค่ะซึ่งเป็นอาคารภาวนาหกสิบปี
พระราชภาวนาวิสุทธิ์นะคะซึ่งเป็นจุดต้องสงสัยค่ะ
ที่สามารถเชื่อมโยงออกไปยังด้านนอกแล้วก็จุดอื่นในวัดพระธรรม
กายรวมถึงเป็นเส้นทางการหลบหนีของพระธรรมชโยนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบค่ะ ก็พบว่าสถานที่นี้นะคะ
เป็นเพียงแค่การติดตั้งปั๊มน้ำจำนวนสิบสองชั้นค่ะ
เพื่อสูบน้ำขึ้นไปทำน้ำตกบริเวณด้านบนของอาคารหกสิบปีภาวนา
และเพื่อเป็นการปรับสมดุลของสภาพอากาศภายในวัด ซึ่งจากการตรวจสอบภายในนะคะ
ก็มีลักษณะเป็นรูปโค้งตัวยูมีระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตร
สามารถเข้าออกได้ทางเดียวเท่านั้นค่ะ ขณะที่ตลอดสองข้างทางนะคะ
ก็พบว่ามีเฉพาะเครื่องปั๊มน้ำจำนวนกว่าสองร้อยห้าสิบตัว
และบ่อน้ำเพื่อบำบัดน้ำแล้วก็ทำน้ำตกโดยไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ก็ได้เข้าตรวจค้น
บริเวณโซน บี หนึ่งถึงสี่ ด้วยเช่นเดียวกันค่ะประกอบด้วยหอตรวจการนะคะ
หอฉันคุณยายจันทร์อาคารร้อยปีหรืออาคารลูกโลกค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานมูลนิธิธรรมกายนะคะโดยการตรวจค้นทุกจุดค่ะ
ก็ยังคงไม่พบความผิดปกติรวมถึงไม่พบตัวพระธรรมชโยแต่อย่างใดค่ะ
แม้ว่าการเข้าตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายในครั้งนี้นะคะจะไม่พบกับตัวพระธรรมชโยแต่อย่างใดค่ะ
แต่ทาง ดี เอส ไอ ค่ะก็ยังยืนยันว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับทางพระธรรมชโยให้ได้นะคะ
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีการตรวจค้นโดยรอบรวมถึงบริเวณจุดที่ตกหล่นต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ